ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยนะคะที่พระนครศรีอยุธยาเนี่ยโอ้โหรถติดยาวเลยค่ะ
คือจริงติดมาตั้งแต่ช่วงที่ละครบุเภสันนิวาสออนแอร์แรก
เพราะว่าคนก็แห่ไปตามรอยกรุงเก่ากันนะคะ
แล้วก็วันนี้เนี่ยมีทริปทริปหนึ่งที่ทางกรมศิลปากรเขาจัดขึ้น
คือไปกันเป็นรถบัสเลยนะคุณออกเดินทางจากกรุงเทพ
แล้วแม่หญิงการะเกดแม่หญิงแจ๊กกะรีนไปด้วยค่ะ
ห่มสบายเขียวไปตั้งแต่เช้าเลยไปดูกิจกรรมในวันนี้กันค่ะ
ซึ่งทริปวันนี้เป็นทริปวัฒนธรรมสัญจรตามรอยบุภเพสันนิวาส
ก็ไปศึกษาประวัติศาสตร์ไปศึกษาวรรณกรรมสมัยอายุทยา
ซึ่งเปิดรับประชาชนทั่วไปที่สนใจเข้าร่วมทริปเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ คน
โดยกรมศิลปากรมีของที่ระลึกให้นะคุณและควรค่าแก่การสะสมมาก
คือเขามอบหนังสือจินดามณีที่เป็นหนังสือแบบเรียนเล่มแรกของไทย
แล้วก็ตีพิมพ์ใหม่ด้วยนะคะนี่เลยให้เป็นที่ระลึก
ทริปนี้กรมศิลปากรก็พาไปชมสถานที่สำคัญ
ไม่ว่าจะเป็นวัดมงคลบพิษวัดพระศรีสันเพชร
นั้นเป็นสถานที่ประกอบพิธีสำคัญในราชสำนัก
แล้วก็วัดเหล่านี้ปรากฏในฉากที่แม่หญิง

เดินชมวัดถือว่าเป็นฉากที่สวยงาม
แล้วคนแชร์ในโลกโซเชียลเยอะเลย

แล้วก็ได้ไปถามจ้อยว่าพระเอกอยู่ตรงไหน

เข้าประตูมนต์เข้ามาอย่างนี้ครับ

ก็ได้มีการพูดคุยกับอาจารย์ชีปะขาว

หมื่นจะต้องลงเรือจากบ้านมาเนี่ย
มันจะเป็นกระแสที่ตามน้ำ

บ้านของพี่หมื่นก็คงจะไม่เหลือแล้วมั้ง
แล้วก็อีกสถานที่ที่ยอดฮิตเนี่ยนะคะ
ก็คือที่นี่เลยวัดนักบุญเซ็นโยเซฟ
วัดคาทอลิกแห่งแรกในไทยนะคะ

ฉากที่วัดเป็นการแต่งงาน

กับแม่มะลิหรือว่าเท้าทองกีบม้า

ดูในละครแล้วอยากเข้าไปสัมผัส

แต่แต่ละคนที่ไปก็รู้สึกมีความสุขค่ะ

แล้วก็สัมผัสบรรยากาศสัมผัสสถานที่จริง

เนี่ย พี่หมื่นไหวไหมคะ จะออกแบบ
ไหวครับก็สนุกสนุกมากครับ
พอทราบปุ๊บก็ รีบติดต่อ
เขาก็บอกว่าจัดเต็มมาเลยค่ะเราก็จัดเต็มเลยค่ะ

ค่ะก็ฝันสลายเหมือนกันค่ะเจอแต่พี่แสนพี่ล้านค่ะ

ไม่ใช่แค่คนไทยยังมีชาวต่างชาติ
เขาบอกว่าโอ้โหมาเห็นแบบนี้เนี่ยมันเป็นกระแส
เป็นกระแสฟีเวอร์มาก
อย่างคู่นี้เนี่ยนะคะเป็นนุ่มสาวนักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลีย
ผู้หญิงทำงานอยู่องค์การสหประชาชาติ
แล้วก็หลงไหลในความเป็นไทยก็เลยชวนฝ่ายชาย
มาเที่ยวด้วยกันที่อายุทยานี่แหละค่ะได้สัมผัสประวัติศาสตร์นะคะ
คุณขอถามเกิดมีวัสดิ์ไหม
ผมเห็นภาพที่ผู้โยงเร็วแต่มันเห็นกันดีดีมาก
เกิดมีพื้นทางพูดดีใจเป็นทางที่กลายสำคัญ

ใช่ค่ะนี่แหละแต่งชุดไทยสวยนะคะ
ก็คือการทัศนศึกษาวัดชัยวัฒนาราม
มีการจัดเสวนาแล้วก็ขับเสพาเพลงเสพาเพลงยุคนั้นให้ฟังด้วยนะ
คุณคิดดูสิบรรยากาศวัดวาอารามช่วงเย็นโพลเพลพบค่ำหน่อย

ซึ่งท่านอธิบดีกรมศิลปากรก็พูดถึงความสำเร็จ
แล้วก็การต่อยอดกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยฟังอธิบดีกันนะคะ
ได้รับความสนใจจาก พี่น้องประชาชน
ก็ทั้งสองวันก็เรากล่าวว่าสองคันคันละหกสิบคนก็ การเข้ามาจองก็แน่น
ก็เราจะมีต่อยอดอีกแต่ครั้งต่อไปเราจะเติมเราจะเพิ่มลบบุรี
วันเราจะไปทั้งเราจะมาทั้งอายุทยาแล้วก็จะไปลบบุรี
เพื่อให้ผู้ที่สนใจได้เข้าใจมากขึ้น
โอ้โห น่าสนใจนะคะ ใครที่อยากไปร่วมกิจกรรมกับทางกรมศิลปากรเนี่ย
เขามีรถบัสพาไปอ๋องแต่สนามหลวงตั้งแต่ประมาณสักเจ็ดโมงเช้า
เจ็ดร้อยห้าสิบ ไปเนี่ยคือมีอาหารกลางวันมีของว่างให้ด้วยนะ
แล้วก็กลับมาถึงกรุงเทพช่วงเย็นค่ำติดต่อได้คุณภาคภูมิสนไหมคะ
อยากจะกลับสักสี่ทุ่มห้าทุ่มก็ได้พาไปกินกุ้งแม่น้ำก่อนได้ด้วย ไหนไปทั้งที ค่ะ